คุณผู้ชมพูดถึงการสูญเสียนะคะต้องบอกว่าแบบนี้
คุณผู้ชมตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีดาราเสียชีวิตเยอะมากเลยค่ะ
หนึ่งในนั้นที่พูดไปแล้วเราใจหายคุณแตงโมนิดา
ถูกต้องค่ะ เผลอแป๊บเดียวหกเดือนแล้วคุณผู้ชม
ซึ่งผ่านไปหกเดือนค่ะต้องบอกว่าความรักความผูกพันที่เพื่อนเนี่ย
มีกับแตงโมเนี่ยเยอะแล้วก็ยาวนานมาก อย่างเช่นคุณเป้ยปานวาดนะคะ ใช่
คุณเป้ยปานวาดเนี่ยเขารักแตงโมมากและที่สำคัญเขาก็มารับบทบาทเป็นคุณจันทร์นะคะ
ซึ่งเป็นละครที่คุณแตงโมเขาถ่ายเอาไว้นั่นเองค่ะ
เป้ยเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าต่อให้แตงโมจากไปนานแค่ไหนค่ะ
ละครคุณชายแทนแตงโมแล้วคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยค่ะ
คือแตงโมเขาถ่ายไว้แล้วเสียชีวิตไปก่อนคุณผู้ชม

กระทั่งล่าสุดค่ะละครปิดกล้องแล้วก็เตรียม on air แล้ว

วันนั้นเนี่ยเป้ยถึงกระตะโกนดังในใจ

ขอบคุณโมที่ช่วยให้เป้ยเข้าถึงบทยากแบบนี้ได้ค่ะ
โดยเมื่อเร็วนี้นะคะเป้ยกับพี่ในกองถ่าย
ก็ได้ไปทำบุญให้แตงโมเนื่องในโอกาสครบรอบหกเดือนที่เพื่อนจากไปด้วยค่ะ

เป้ยก็บอกโมทุกครั้งที่เป้ยจะเข้าฉากเลยนะว่า
โมฉากนี้มันยากจริงเฮ้ยส่งกำลังใจให้หน่อย
ให้เป้ทำให้ได้ด้วยดีแล้วผ่านไปให้ได้
กระทั่งวันปิดกล้องก็ยังอธิษฐานถึงโมอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วนะเพื่อนอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วนะ
เราก็ไปทำบุญมาให้ไปให้เขาด้วยก็นึกถึงเขาตลอดเวลา
ค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชมทางฝั่งคุณเบิร์ตนะคะใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็โพสต์ถึงแตงโมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นภาพสองมือจัดกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูภาพค่ะ
ในภาพนี้เลยค่ะซึ่งเป็นมือของคุณเบิร์ตและแตงโมนะคะ
แคปชั่นเอาไว้ว่ากว่าจะพูดคำนี้ออกมาได้
ต้องรวบรวมลมปานพลังภายในเป็นแฟนกันมะ
ขอบคุณเธอมากนะที่รับคำพูดของเรา
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวาเพราะเราไม่ใช่เสือ
เรายอมเป็นแมวคุณผู้ชม คือภายใต้คอม เมนต์เนี่ยคือมันเป็นความอิ่มเอิบใจนะ ในความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งเนี่ยคือคุณเบิร์ตเขามองว่า คือแบบเด็ดดอกฟ้า คือ แตงโมแบบเหมือนคนอยู่ที่บนฟ้าแล้วท้ายที่สุดได้มาเป็นแฟนกันนะคะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ก็ยังรักเสมอนะคะแล้วคิดถึงแตงโมเสมอเลยนะคะเนี่ย ใช่